กินเรื่องใหญ่ไว้ใจเก๊กกินได้ feel อร่อยจวบจ้าบสะใจทุกเมนู แต่วันนี้พี่จ๋าพี่จ๋าลืมเรื่องความหาไปก่อนนะ ขอนำเหนอ New All Grace จะรับทานทั้งทีอะต้องมีความเป็นกุลสตรีกันหน่อยหม่ำคำเล็กๆ
เคี้ยวกรุบกรุบละเมียดเลียดรสอาหาร อมยิ้มรับทุกอรรถรส
ฟิลลูกคุณหนูออเกรสก็ทำได้
ตกใจหมดเลย
ถึงไม่คุ้นตาเกรซเวอร์ชันนี้ แต่ก็น่ารักนะเนี่ยตัวเธอ
อุ๊ยตาย มีเผลอตกใจกล้องซะด้วย ช่วงเนี้ยเน้นรับบทคนสวยใช่ไหมคะออเกรส